ทีนี้ครับก็ต้องมาดูเรื่องของจุดเสี่ยงในพื้นที่ระยอง
อย่างที่รัฐมนตรีช่วยพูดไปนะฮะ

ห้างแหลมทองห้างเซ็นทรัลพาซ่าระยอง

ใช่ค่ะทีนี้ทางโรงแรมดีวารีเนี่ยนะคะ
คือลักษณะของกลุ่มทหารอียิปต์เนี่ยเป็นการเช่าพักชั้นบนทั้งชั้น
และที่โรงแรมไม่ได้มีผู้เข้าพักคนอื่น

เรื่องของการจะตรวจหาเชื้อ
เพราะว่าตอนแรกก็มีการไปติดต่อจะตรวจหาเชื้อ
แต่มันกลายเป็นว่าตอนที่เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข

คุณผู้ชมดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คลิปนี้เนี่ยมีการแชร์กันในโลกโซเชียลเต็มไปหมดเลย
แล้วก็บอกว่าทหารอียิปต์ไม่ให้ความร่วมมือ
กว่าจะต้องมีการประสานไปถึงสถานทูต
แล้วก็มีตำรวจมาด้วยถึงจะยอมให้ตรวจ
เดี๋ยวดูจังหวะคลิปช่วงนี้ค่ะ
คลิปนี้มันไม่ได้ระบุเวลาออกมานะฮะว่าเหตุการณ์มันเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ

น่าจะเป็นช่วงวันที่แปดกรกฎาคม
เพราะว่ากลุ่มทหารอียิปต์กลุ่มนี้
เดินทางมาถึงสนามบินอุตภัวแล้วเข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้
แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาก็ต้องตั้งทีมเข้าไปเพื่อขอตรวจไง
ใช่เราก็จะเห็นมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
พอกล้องแพนมาก็จะเห็นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด้วย
เนี่ยนะคะทีนี้คุณผู้ชม หลายคนเห็นคลิปนี้ไม่สบายใจ
เหมือนกับแบบทุกคนก็มารออยู่ที่หน้าห้องเพื่อที่จะรอตรวจทหารอียิปต์
แต่ทีนี้เราก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะสอบถามไปที่รัฐมนตรีช่วย
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือคุณสาธิตปิตุเตชะ
ซึ่งเอามาให้คุณสาธิตดูนะคุณสาธิตก็บอกว่า
คลิปนี้มันเป็นเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ไปขอตรวจโควิดสิบเก้าจากกลุ่มทหารอียิปต์ที่โรงแรมจริง
แต่ว่าทางนั้นเขาขัดขืนเขาไม่ยอมให้ตรวจหาเชื้อ
โดยเขาอ้างแบบนี้เขาอ้างว่าเขาได้รับสิทธิพิเศษ
ไม่จำเป็นต้องตรวจ ทีเนี้ยมันก็เลยต้องประสานไปถึงทางสถานทูตเนาะ ครับ
ประสานไปที่ตำรวจด้วยจนท้ายที่สุดเนี่ยเขาถึงยินยอมที่จะตรวจ
แต่มันก็มีข้อมูลที่ทางคุณสาธิตเนี่ยเปิดเผยมาบอกว่าคณะทหารชุดนี้เนี่ย
เขาฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดออกไปข้างนอกโรงแรม
เจ้าหน้าที่โรงแรมเนี่ยนะกำชับแล้วห้ามแล้วแต่ก็ไม่ฟัง
โดยขณะที่พลเรือโทกฤชพลเรียงเล็กจำนง
ผู้อำนวยการการท่ากัดสยานอุตภัวเนี่ยก็ต้องไปสอบถามท่านแหละ
เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ทางทหารอียิปต์ใช้มาเดินทางแล้วก็ลงเครื่องที่ประเทศไทย
ว่าคณะนี้เข้ามากันทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน
แล้วมีหนึ่งคนจากคณะเนี่ยนะหนีออกมาข้างนอกระหว่างที่เข้าพัก
ทีนี้ก็เลยถามค่ะว่าเอ๊ะหนึ่งคนที่หนีออกมาเนี่ย
เรื่องนี้ผอ.บอกว่าอยากให้ฟังทางสบค ชี้แจง
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ก็เลยต้องฟังนะคะ
แต่ทีนี้คำถามมันก็ย้อนกลับไปไปถามผอการท่าอีก
ว่าขั้นตอนการตรวจของสนามบิน

หรือว่าตรวจแล้วเขาผลปกติอะไรยังไง

คือจากการตรวจไม่พบความผิดปกติ
คือตรวจแล้วนะแล้วก็การตรวจเนี่ยก็ทำด้านนอกเทอร์มินอล
ไม่ได้เข้าไปปะปนในอาคารผู้โดยสารด้วย
ก็คือมีการแจ้งเข้าออกในประเทศล่วงหน้า

บอกเขาก็เข้มข้นมาตรการในการตรวจคัดกรองแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทางด้านกองทัพอากาศ
ก็ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ
บอกว่าทางกองทัพอียิปต์มีการประสาน
ขอผ่านสถานทูตอียิปต์ในไทย
พอกระทรวงการต่างประเทศพิจารณาถึงเหตุผลถึงความจำเป็น
ก็ส่งต่อให้กับกองทัพอากาศพิจารณา

ภายใต้ข้อตกลงด้านความมั่นคงปลอดภัยทางการทหาร
แล้วก็ความเป็นพันธมิตรเป็นพันธะทางทหารที่มีต่อกัน
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนำเรียนพลอากาศเอก
มานัทวงวาดผู้บัญชาการทหารอากาศให้รับทราบ

แล้วก็ยึดหลักตามพันธะทางทหารที่มีต่อกัน
ยังงงอยู่ภารกิจระหว่างกองทัพหรือเปล่า

เพราะว่าพันเอกวินไทยสุวารีโคศกองทัพบก
บอกว่ากองทัพบกและก็พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
บัญชาการฐานบกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น
กับการเดินทางมาไทยของทหารอียิปต์ที่ติดโควิด สิบเก้า กลุ่มนี้
ขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล
โดยเฉพาะการติดเทรนด์แฮชแท็กในทวิตเตอร์และโซเชียลมีเดีย
กล่าวหาและเชื่อมโยงกองทัพให้เกิดความเข้าใจผิด
ว่ากองทัพบกหรือผู้บัญชาการฐานบกมีส่วนเกี่ยวข้อง
กันไปใหญ่แล้วเรานะฮะในฐานะประชาชนนะฮะ ครับใช่ค่ะ เพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนแรงในโลกทวิตเตอร์มาก คุณผู้ชมเมื่อวานคนทวิตไปเป็นล้านกว่าๆเลย เนี่ยนะคะ ซึ่งพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่ากรณีนี้เนี่ยใช่ฮะ
คือรอให้ที่ประชุมสบคพิจารณาสอบสวนก่อน
ถามเรื่องนี้กับพลเอกประวิทย์ จะต้องชะลอไหม
พลเอกประวิทย์บอกว่าส่วนตัวยังไม่สามารถตอบได้เอง
แล้วก็ยืนยันคำเดิมว่าจะต้องรอก่อนรอความคิดเห็นก่อนเนี่ยนะคะ